ชอบบรรยากาศที่ได้ทานอาหารด้วยแล้วก็ชมวิวธรรมชาติแบบนี้ด้วย สวย มาก
สวยอย่างนี้พาคุณผู้ชมไปที่ไร่อุดมศุกร์จังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ
บรรยากาศก็ดีทานอาหารก็อร่อยแล้วคุณยังสามารถหย่อนเท้าแช่น้ำสบายเลยค่ะ
ผมชอบมากเลยพื้นที่ชุ่มแฉะแบบนี้

คุณอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกเลยนะ คุณเป็นครึ่งบกครึ่งคลานครึ่งน้ำเหรอคะเอ้า
แนะนำกันหน่อยใครชอบพื้นที่ชุ่มชื้นชุ่มแฉะแบบนี้นะ
ลำห้วยสังขยวนนะคะอยู่ที่บริเวณไร่อุดมสุขณบ้านฝายตาสวนตำบลวังสวาบนะคะอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
ถ้าดิฉันอ่านชื่อตรงไหนผิดต้องขออภัยชาวพื้นที่ส่งมาบอกได้นะคะ
ลำห้วยแห่งนี้เนี่ยมีน้ำไหลตลอดทั้งปีเลยค่ะ
เนื่องจากว่ามีน้ำผุดไหลมาจากน้ำผุดตาดเต่าที่อยู่ห่างออกไปไม่มาก
ทำให้ตรงนี้อุดมสมบูรณ์บรรยากาศร่มรื่น

ชุ่มฉ่ำเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอภูผามาน
ก็สามารถที่จะหย่อนขาลงไป
แกว่งเท้าให้น้ำมันกระเซ็นใส่สดชื่น

เมนูอีสานบ้านเฮาที่เข้ากับบรรยากาศเป็นอย่างดี
หรือพวกยำรวมซีฟู้ดของกินเล่นที่เด็กชอบไก่ทอด ปีกไก่ทอดนี่
ไฟไหม เฟรนช์ฟรายก็มีคือเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย
ใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะชอบพวกต้มไก่บ้านต้มปลานินลาบไก่ก็มี
สนุนราคาบอกเลยไม่แพงนะคะอร่อยแล้วก็ได้บรรยากาศดีทีเดียว
ใครสนใจนะจ๊ะจำชื่อเอาไว้ไร่อุดมศุกร์นะคะไปได้ในช่วงวันหยุดนะ
เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้หน้าจอค่ะ ติดต่อคุณทองใบสอนลา ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สาม
ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอภูผาม่านค่ะ นะอิ่มหนำสำราญ อุ้ยดูดิ
ดิฉันว่าดีมากเลยนะธรรมชาตินะแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าลูกหลานไปได้
ผู้หลักผู้ใหญ่ไปได้อาหารก็อร่อยด้วยมีโอกาสไปกัน แล้วจะไปแหวกไหว้ทั้งวี่ทั้งวัน
ถ้าคุณลงไปแหวกไห้คนอื่นก็แตกตื่นสิคะ เอาเวลาคุณไหว้อะ ทำไมต้องแตกตื่นนะครับ
คนอื่นหนีนะ เอ้าก็คุณไม่เคยเห็นเวลาคุณไหว้เหรอเวลาคุณไหว้ไปอะ ยังไงอะ
คุณไหว้ท่าไหน มันไวกว่านี้ไวกว่านี้ อ่า แล้วคนจะอยู่เหรอถ้าคุณลงอะ
คุณอย่าไปให้เสียบรรยากาศเขาเลยทั้งนั้นเนี่ยให้เขาไปนั่งแกว่งเท้าเล่นกินอาหารสบายใจดีกว่า
สบายใจยัง เอ้าสนุกสนานกันแบบนี้แล้วก็มีที่เที่ยวมาฝากดีๆกันแบบนี้ทุกๆวันค่ะ